สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์เสริมอาหารไอดี
สวัสดีค่ะข้าวใส่ไข่

ใหม่ ให้เยอะ
ทุกวันค่ะตั้งแต่วันจันทร์จนถึงวันศุกร์นะคะ

ส่วนวันศุกร์วันนี้แหละงานหลังเคารพทงชาตินะคะ

รัฐ เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวเสื้อสวยไม่เดี๋ยวก่อนสิเดี๋ยววันนี้เราเรารีบอ่านข่าวของเดี๋ยว

ฟังให้ดีต้องฟังให้ดีด้วยนะ

โอเคล่ะอย่างที่บอกว่าอายุทยาหลายพื้นที่เป็นพื้นที่ที่ประสบภัย

แต่ขนาดนี้เราก็จะเฝ้าระวังแม่น้ำท่าจีนเหมือนกัน
ซึ่งณวันนี้นะครับนายกเทศบาลตำบลบางหลวงอำเภอบางเลนจังหวัดนครปฐมเนี่ย
ก็ได้ไปตรวจดูแนวตลิ่งตลาดเก่าบังหลวง
หลังจากที่กองอำนวยการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยกลาง
แจ้งว่ากรมชนประธานได้รับความเห็นชอบจากกระทรวงเกษตรและสหกร
ในการเพิ่มการระบายน้ำจากเขื่อนเจ้าพญา
เนื่องจากกรมอุตุนิยมวิทยานะฮะแล้วก็สถาบันสารสนเทศทรัพยากรน้ำและเกษตรเนี่ย
คาดการณ์ว่าปริมาณฝนตั้งแต่วันที่ ยี่สิบแปด กันยายนถึง สอง ตุลาคม
จะมีสภาพความกดอากาศต่ำเคลื่อนตัวไปบริเวณภาคเหนือตอนล่าง
แล้วก็ภาคกลางตอนบนเนี่ยจะทำให้ฝนตกในพื้นที่ภาคเหนือตอนล่าง
และภาคกลางตอนบนใกล้เคียงกับสัปดาห์ที่ผ่านมา
พี่ม้าเห็นไหมว่าสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยมันตกทั้งวันจริง นะพี่เนาะมาก

มันจะเป็นอากาศขมุกขมัวกันทั้งวันเลย
เพราะฉะนั้นเนี่ยตั้งแต่ ยี่สิบแปด ที่ผ่านมาจนถึงวันที่สอง
เขาก็คาดว่ามันจะเกิดเหตุการณ์อย่างนั้นได้อีก
ก็จะมีการเฝ้าระวังกันพอสมควรขนาดนี้
แม่น้ำท่าจีนริมตลาดเก่าบางหลวงเนี่ย
มีระดับน้ำสูงขึ้นมานะพี่หนึ่งเมตรแล้ว
และจะเหลือปริมาณระดับความสูงอีกเพียงแค่เท่าไหร่รู้ไหม

ถูกต้องฮะน้ำก็จะท่วมเข้าตลาดแล้ว
เพราะฉะนั้นตอนนี้จะต้องเฝ้าระวังอย่างหนักพอสมควร

แม่น้ำท่าจีนสูงได้ท่วมสะพานไม้แล้ว
มันท่วมสะพานไม้เรียบร้อยบ้านเรือนประชาชนที่อยู่บริเวณริมน้ำเนี่ย

เตรียมตัวกัน อุ้ยนั่นกระโจมอกเขาจะหลุดออกมาอยู่แล้วนั่นน่ะ

เพราะฉะนั้นวันนี้หากเกิดภาวะฉุกเฉินนะฮะ
น้ำจากจังหวัดสุพรรณบุรีปล่อยมายังจังหวัดนครปฐม
ตอนนี้เขาก็เตรียมเครื่องสูบน้ำสี่ตัวแล้วล่ะ
ที่ตำบลบางหลวงเป็นตำบลแรกของนครปฐมนะฮะ
ที่จะรับแม่น้ำท่าจีนจากสุพรรณบุรี
แต่ในขณะเดียวกันเองวันนี้หลายคนถามว่า
เมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ เนี่ยเราเกิดน้ำท่วมกันใหญ่พอสมควร

แต่กระทรวงมหาดไทยเขาบอกแล้วว่าโอเคล่ะท่วมไหม

มันก็จะท่วมมันก็จะท่วมนั่นแหละ แต่ก็ไม่ได้หนัก

จะมีชัยนาฏที่ก็ต้องระวังอยู่
ผู้บริหารในเครือไทยรัฐนะฮะทั้งหนังสือพิมพ์ไทยรัฐ ไทยรัฐออนไลน์ไทยรัฐทีวีขนาดนี้หลังจากที่เราไปจับผลบอลกันจะได้ไหมฮะ เห็นบอกแพ็คถุงยางชีพแล้วนะ
วันนี้เปลี่ยนเป็นที่แพ็กถุงยางชีพแล้ว
แล้วก็จะเดินทางไปเข้าที่จังหวัดอายุทยา
ในวันที่สองตุลาคมหลังสถานการณ์น้ำเนี่ย
ซึ่งเขาดูกันแล้วจากนักข่าวประเมินกันทุกที่

เช้าอะไรอย่างนี้จริงน่าไปดูเนอะแล้วก็แบบไปถ่ายในตรงนั้นเลยอะ

ไปไหม อะไรล่ะ ทำไมอะ
อารมณ์จะได้ดีเราไปช่วยเหลือคน
ไปฝึกจิต ไปฝึกจิตในการนั่ง
เมื่อก่อนเจอกัญชัยพาฉันไปไงโอ้ฉันวุดวุดวุดวุดวุดไง
นี่พานางไปช่วยคนน้ำท่วมพายเรือกันสองคน
เรือจะล่มเอา เรือจะล่มเอา ไอ้ฉันก็เคยไป
พี่แต่วันนี้อีกสิ่งหนึ่ง
เรามีโอกาสเจออากาศหนาวแล้วนะฮะ
เราพูดถึงฝนตกฝนตก วันนี้สุโขทัยอำเภอสวรรคโลก แน่ใจนะ
เนี่ยหมอกลงทั่วเมืองแล้วก็ยังมีอากาศหนาว
ลงมาน้ำค้างมาแล้วคุณเนมาเนี่ยกินเจเขาหรือเปล่าเนี่ย ทำไมอะ ไม่กิน จะเป็นคนไม่กินเนื้อสัตว์อยู่แล้ว ไงธรรมดาก็ไม่กินอยู่แล้วอ๋ ออืมอืมอืมอืมนางกิน วัชพืช พวกถั่วพวกอะไรเออเอาโอเค อ๋อ อย่าง นี้อายุนางก็จะยิ่งยืนเนาะอายุนางก็จะ ไอ้บ้า ฉันไม่ใช่ พวกแคนตอม นะ เออ เออ แปลงตอม

เริ่มแล้ว นะจ๊ะ การกินเจ จะเริ่ม ทั้งหมด เก้า วันใช่ไหม ถูกต้องนะฮะถูกต้อง นะครับทีนี้ทีนี้เนี่ยนะฮะก็นอกเหนือจากการกินเจแล้วเนี่ยนะครับก็ได้มีเอ่อ
อาจารย์ช้างนะทศพรเนี่ย ออกมาบอก
แล้วนะครับว่าเป็นการบูชาดวงดาวทั้งเก้าอีกด้วย
บูชายังไงเดี๋ยวไปคุยกับอาจารย์ช้าง

ครับ สวัสดีพี่ม้าคุณหนุ่มและคุณมดดำครับ ครับ
อาจารย์ช้างเธอทำผมเหมือนฉันเลยอะ
ทำผมเหมือนแต่รสนิยมไม่เหมือนกันครับ อาจารย์

ที่บอกว่าวันพรุ่งนี้จะเป็นการบูชาดวงดาวทั้งเก้า

คือต้องบอกว่าผมเนี่ยกินเจมานาน
บางทีเราก็หวั่นไหวนะเก้าวันไม่ถึง

ก็เลยคิดเรื่องที่ที่มันเป็นประวัติของการกินเจจริง
แล้วก็ น่าจะเป็นแรงบันดาลใจให้คนอยากจะกินเจมากขึ้น ฮะ
นะครับคือการกินเจเนี่ยที่ต้องเป็นช่วงนี้
ถ้าจีนคือหนึ่งค่ำจนถึงเก้าค่ำเดือนเก้า
นะครับที่ต้องเป็นเก้าวันเนี่ยเพราะว่า
เขาเป็นการบูชาดาวทั้งเก้าดวง

ดาวเก้าดวงเนี่ยไม่ไม่ใช่ดาวนพเคราะห์อย่างที่เราแบบไทยนะฮะ ไม่
ไม่ใช่พระอาทิตย์พระจันทร์พระอังคารอะไรอย่างนี้
นะครับ อันนี้เป็นดาวในแบบจีน ซึ่งเขาเรียกว่าดาว
กลุ่มดาวกระบวยออกเสียงให้ถูกนะฮะ

กระบวย กระบวยที่ตักน้ำอย่างนี้นะฮะ

ใหญ่หมีใหญ่ ดาวหมีใหญ่

คนไทยเนี่ยเป็นรูปจราเข้ก็มี
คือดาวเก้า ดวงนี้เป็นดาวที่สำคัญในแบบจีน Big Bear.

จะกำหนดชะตาชีวิตอะไรก็ตามเนี่ยเขาดูจากดาวเก้าดวงนี้
ดังนั้นเนี่ยและยังมีความเชื่อว่าดาวเก้าดวงนี้
ยังเป็นเทพที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของความเป็นความตาย
ดังนั้นเนี่ยสิ่งที่สำคัญคือหลังจากนี้ไปแล้ว
มันจะเข้าหน้าหนาวของจีนเขาก็เลยกลัวว่า
เราจะขอพรเทพยังไงให้ให้แบบเรามีชีวิตที่ดีขึ้นเนี่ย
ก็เลยเอาเรื่องของการกินเจเข้ามาเพื่อให้ตัวเราเนี่ยบริสุทธิ์ อืม
จะได้ขอพรได้ซึ่งแต่ละวันในการกินเจ
มีพรที่แตกต่างกันนะครับผมเล่าให้ฟังสั้นก็คือ
ถ้าคุณกินเจวันพรุ่งนี้คือพรุ่งนี้นับว่าเป็นวันแรกนะครับ
คุณจะได้โชคในเรื่องของการเริ่มต้นสิ่งใหม่
เวลาคุณเริ่มธุรกิจใหม่คุณเริ่มงานใหม่การงานคุณจะราบรื่น
ถ้าคุณกินในวันมาเรือนนี้คือวันอาทิตย์นะครับ จะเป็นโชคเรื่องสุขภาพ
ถ้ากินในวันที่สามจะเป็นดาวอีกหนึ่งซึ่งจะให้โชคในเรื่องของความรักความเมตตา
ถ้าคุณกินวันที่สี่คุณจะมีโชคในเรื่องของสติปัญญาความก้าวหน้าทางด้านการศึกษาคุณหนุ่มควรจะนั่น
กินวันที่สี่ วันที่สี่นะครับ
วันที่ห้านี่สำคัญเพราะว่าคนจีนบอกว่าดาวดวงนี้เป็นดาวที่แรง
ถ้าเกิดใครเจอด้านลบในชีวิตจะวุ่นวาย

ดังนั้นเนี่ยถ้าเรากินเจในวันที่ห้าเนี่ยจะทำให้เกิดความมั่นคงในชีวิตที่ดี
ส่วนวันที่หกเนี่ยจะเป็นโชคในเรื่องของหน้าที่การงานนะฮะ
ใครที่ช่วงนี้ปลายปีนะฮะไปเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งเนี่ย
ในวันที่หกเนี่ยดาวดวงนี้เป็นดาวแห่งเรื่องของหน้าที่การงานโดยตรง
ส่วนวันที่เจ็ดเนี่ยอันนี้เหมาะสำหรับคุณมดดำเลยเพราะว่าคนที่ศัตรูเยอะ

เออพี่ม้าสิวันที่เจ็ดเหมาะกับออนภา

นะครับวันที่เจ็ดเนี่ยเขาบอกว่าถ้าเกิดคุณอยากให้แบบ
มีชัยชนะเหนือศัตรูคู่แข่งเนี่ย อ่า อืม

ส่วนวันที่แปดเนี่ยเหมือนเลขแปดแล้วคนชอบเรื่องของโชคลาภเงินทอง

ความสำเร็จสมปรารถนาทุกประการนะครับ
ดังนั้นเนี่ยในเก้าวันจริงๆแล้วเนี่ยเป็นดวงดาวทั้งเก้าดวง
ซึ่งเราจะสังเกตเห็นตามศาลเจ้าเขาจะมีการจุดตะเกียงเก้าดวงไว้นะครับครับอืมอืม
เพื่อเป็นการบูชาดาวทั้งเก้าดวง
ซึ่งจะให้ผลในการต่อในการดำเนินชีวิตที่แตกต่างกัน
ดังนั้นเนี่ยหลายคนเนี่ยคงกล่าวว่าเอองั้นเดี๋ยวกระโดดไปกินวันที่แปดเลย
เพราะว่าเป็นวันที่หมายถึงเรื่องเงินทอง

คุณเหมือนเป็นการสะสมตัวเองไปนะครับ
แต่ว่าต้องย้ำก่อนว่าประเพณีกินเจเนี่ยมันเป็นประเพณีจีนนะครับ

ผู้ที่งดเนื้อสัตว์เนี่ยมีหลายแบบนะครับ
บางคนเนี่ยอาจจะกินผลิตภัณฑ์จากสัตว์ได้

พวกนอกจากห้ามกินเนื้อสัตว์แล้ว
คือผักที่มีกลิ่นฉุนทั้งหลายนะครับ

แล้วก็ห้ามมีกิจกรรมทางเพศนะฮะ
ห้ามมีด้วยเหรอ คุณคุณมดดำเนี่ยคุณ
กินเจแต่ว่าคุณจะมาป้าป้าอะไรเกินเนี่ย นางนางนางชอบไปกินปลิงฮะปลิง
ปลิงเจ อีบ้า อีบ้า กิน ปลิงเหรอฮะปลิงหรือทากบางทีกินทากด้วยเห็น กินปลิงเจ โอเค ครับอาจารย์ช้าง พรุ่ง นี้พรุ่ง นี้จะเป็นวันที่จะต้องรวยกันนะฮะครับ ดังนั้นเนี่ยครับก็ต้องฝากไว้กันว่า

สุคูณแม่สองมาแรงมากเลย คุณไปหัดท่องสุคูณแม่สองดูแล้วคุณจะรู้ว่า นี่เรานี่เราเพิ่งพูดถึงเรื่องกินเจกันไปว่าทำได้หวย อะไรเบิ้ลเหรอ สองหนึ่งสองสองสองสี่ เอาสักหน่อยนะพรุ่งนี้
อาจารย์ช้างนะครับก็มีการย้ำกันอีกครั้งหนึ่งนะฮะคือ

ได้ทั้งหมดในเก้าวันนะครับก็คือ

โชคเรื่องสุขภาพเป็นที่รักและความเมตตา
สติปัญญาก้าวหน้านะครับความมั่นคงในชีวิต

ชื่อเสียงแล้วก็สมเร็จสมปรารถนานะครับ
ช่วงหน้าช่วงที่ทุกคนรอคอย

เอาล่ะมีคนบอกโอ้พญานาคมาเข้ามา
ของผมนี่เหลาตกน้ำมัน
จริงเหรอเดี๋ยวเรามาแบตเทิลกันว่า
ใครเด็ดสุดใครถูกสุดโอเคไหม
เบะปากเบะปากเบะเบะอีกแล้ว

ช่วยลดคราบพลัก

พญานาค พญานาคแต่อันนี้คุณหนุ่ม
มารยาทไม่มีเนาะ ตุ๊ดเอ้ย ตุ๊ดอะไร คือเรื่องของ

ไม่ก็ตอนพัก เขาถือท็อฟฟี่มาก็เลยเอาเข้าปากไปเม็ดนึง แล้วมันใช่เรื่อง
ยังเคี้ยวไม่หมดแล้วก็เข้ารายการกับมันเหนียวมากเลยอะ
นี่ปรากฏว่ามีหมอลำหนุ่มคนนึง
อยู่ดีเนี่ย คนเข้าทรงเนี่ย
เขาบอกว่ามาปู่ศรีสุโธ
ซึ่งที่อยู่ที่คำชโนธมาเข้าทรงเขาอะ
มาเข้าทรงเขาปุ๊บบอกมาเยี่ยมบริวารเจ็ดวัน
ชาวบ้านก็ขอหวยถูกตอบกลับว่าอย่างไรไหม
ไม่ให้ใครมีโชคก็ถูกเอง
คนก็เลยเอาไปตีเลขเด็ดกัน

นี่คือผลหลังที่คนเขาบอกว่าเออตรงนี้แหละ

ชาวบ้านก็เดินทางไปกันเต็มถึงขนาดมีเต็นต์นะฮะ
มีเต็นต์ผ้าใบกลางอยู่กลางถนนบ้านหยวกบ้านเทพประธาน
ภายในพบรูขนาดกว้างเท่าฝ่ามือลึกประมาณสองฟุต
มีชาวบ้านไม่ใช่ร้อยนะฮะกว่าครึ่งพัน
พี่ม้าคิดดูว่าห้าร้อยคนเนี่ยนำทูบนำเทียนมากราบมาไหว้
ผู้ใหญ่บ้านเขาบอกว่าเมื่อช่วงวันที่ อย่าพูดโอ้ยฟังก่อนสิยี่สิบหกกันยายนเนี่ย

คุณสุนทรกองคำอายุห้าสิบแปดปีเป็นชาวบ้านโนนสูงนะฮะ
ที่ตำบลบ้านหยวกเนี่ยขี่รถจักรยานยนต์ผ่านถนนบริเวณดังกล่าวเนี่ย
เพื่อที่ไปสวนยางพาราเนี่ยซึ่งเป็นทางลุกรัง
ก็พบเห็นรูดังกล่าวบนถนนจึงมาบอกชาวบ้านและพระพิสุว่าเฮ้ย
มีรูบนถนนซึ่งไม่เคยเห็นมาก่อนคือเขาเนี่ยสัญจรผ่านไปผ่านมา
พี่ม้านึกออกไหมทุกวันก็ไม่เคยมีรูแต่ก็ฝนมันตกหรือเปล่าเนาะ
มันก็เป็นไปได้อะเนาะ ไม่เคยมีรูมาก่อน
ในที่สุดเมื่อข่าวนี้กระจายไปในหมู่บ้าน
พระพิสุสัมมะเนรก็มาดูกันใหญ่เลย
เท่านั้นแหละคนนับร้อยแห่กันมากราบมากขึ้นเรื่อยเพราะหนึ่ง
มันเป็นความเชื่อของชาวอีสานเขานะครับ
โดยเฉพาะชาวอุดรหนองคายบึงกาเนี่ย

แล้วก็อยู่ดีเนี่ยคุณวัชพลนะปรุณกรเนี่ยอายุนางสี่สิบเอ็ดปีเป็นสาวประเภท

เล่าให้ฟังว่าตัวเองมีคณะหมอลำ
ชื่อคณะรุ่งธิวาอำนวยสินเนี่ยเดินทางมาแสดงที่หมู่บ้าน
ต่อมาก็มีชาวบ้านมาบอกว่าพบรูพญานาคก็ได้ขับรถจักรยานยนต์มาดู

โดยมีหมอรำผู้ชายอายุประมาณยี่สิบปีตามมาด้วย
เมื่อมาถึงปุ๊บหมอรำกลับมีอาการแปลก

ลงจากรถแล้วก็รีบไปนั่งใกล้กับหลุมพร้อมยื่นมือเนี่ยไปจับปากหลุม
จากนั้นพูดเสียงพูดของหมอลำคนนี้ก็เปลี่ยนไปเลย

บอกว่าตนจึงถามว่าเป็นใคร
มาจากไหนหมอลำพูดเสียไปแก่

จังหวัดอุดรธานีมาเยี่ยมบริวาร

นี่นะเขาเอาผ้าขาวม้ามาใส่เห็นไหมล่ะ

ครั้งนี้ปู่ศรีสุโธมาครั้งที่สองแล้ว

เขาบอกว่าต้องการขันห้าขันแปดหมากภูเก้าคำคนก็จับมาถวาย

เจ็ดสี่เจ็ด หรือบางคนบอกหก เหมือนเครื่องบินเจ็ดสี่เจ็ด

มาจากไหนอ๋อเป็นงูไงพญานาคครับ

ทำไมมันเยอะอย่างนั้นล่ะ

คุณนายม้าหัวเราะอะไรเมื่อกี้ยังหน้าบึ้งอยู่หัวเราะทำไมอะ
แต่ผมจะบอกให้นะ อยากให้คุณผู้ชมเนี่ยรอดูเร็วนี้นะ

ฝนตก หมดเลยเหมือนสปอร์ตไลท์

เพราะฉะนั้นแต่เลขที่เขาดู เจ็ด สี่ เจ็ด หก หก ห้า สี่ หนึ่ง สาม หนึ่ง
แปดหกแปด เยอะไปไหมแค่นั้นเอง โอเคมาถึงผมบ้างนะฮะ
เสาตกน้ำมันนะฮะบ้านไม้สักโบราณนะครับ
โชคเจ้าของถูกหวยสามงวดติดเลย
บ้านเนี่ยนะฮะอยู่ที่เป็นบ้านไม้สักอยู่ที่สุพรรณบุรีนะฮะ

มาบอกชื่อนะครับว่าเธอเนี่ยชื่อว่าแม่นางไม้สุดสวย
หลังจากนั้นเนี่ยเธอเนี่ยนะฮะถูกหวยสามงวดติดกันเลย
ล่าสุดงวดที่สี่เนี่ยเล็งอยู่นะฮะกำลังจะซื้อนะครับเป็นอายุของบ้าน
นางไม้ชื่ออะไรนะ สุดสวย สุดสวย

บ้านหลังนี้นะฮะสร้างมาหนึ่งร้อยเก้าสิบปี
นี่ไงบ้านเก่านางบอกว่านางจะซื้อเลขนี้
เจ้าของบ้านชื่อนางวิจารณ์เข็มทองอายุห้าสิบสามปีนะครับ
ว่าบ้านหลังนี้เป็นบ้านเก่าโบราณ
สร้างในสมัยปี สองพันสามร้อยหกสิบเก้า นะฮะ
ด้วยไม้สักทั้งหลังเลยตั้งแต่รุ่นปู่ทวดของตัวเองเนี่ยนะครับ
เพื่อให้เป็นเรือนหอแต่หลังจากนั้นได้มีการสืบทอดกันมาสี่ชั่วยุคนนะฮะ

ในนั้นเนี่ยมีเสาตกน้ำมันอยู่หนึ่งต้นนะฮะ
เป็นเสาเอกนะครับทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือของบ้าน

แล้วก็ตอนกลางคืนเนี่ยนอนฝันบอกว่ามีแม่นางไม้เนี่ย

มาบอกชื่อว่าแม่นางไม้สุดสวย สวย

ให้ตนเนี่ยตั้งหิ้งบูชาให้นำผ้าสามสีผูกเสา

พอรุ่งเช้าขึ้นมาปุ๊บเนี่ยก็ไปหาตลาดเลย

หลังจากนั้นหวยออกถูกหวยสามงวด สามงวดติดกัน

ซึ่งเป็นเลขของบ้านที่ว่าอยู่มา๑๙๐ปีนะครับ

เขาออกไปแล้ว ถูกไปแล้ว
ออกไปแล้วเขาถูกไปแล้ว ถูกไปแล้ว

กระจอกกระจอกกระจอกของฉันนี่ห้างวดเว้ย

แล้วแม่ผีน้ำมันตกไม้อะ

เอาเหอะอยากมีก็มีไม่ว่ากัน
ขอบอกอย่างนี้เลยว่าอันนี้เด็ดกว่า

มีอะไรไหม ชาว แต่นางถูกมากี่งวดแล้วอะ

คือมันมีแตกออกมาเป็นสองหน่อเห็นป่ะ

มันจะมีหน่อมาเป็นสองก้านเห็นป่ะ ทำไมมันจะออกหน่อ
ธรรมดาจะบ้าเหรือมันก็อันเดียวสิ

จาวคือสองหน่อ ก็สื่ออย่างเงี้ยซึ่ง

ในบ้านชื่อ
ยสุกีอายุหกสิบหกปี

งอกทะลุขึ้นมาได้ยังไงแบบนี้นะ
แล้วก็จะแบบว่าจากจำนวนลูกมะพร้าวทั้งหมด
ก็สูงประมาณได้ยี่สิบสามสิบเมตรเลยทีเดียว
อันนี้เขาก็บอกว่าเนี่ยมีตกลงมาแล้วก็แบบประหลาดมากเลย
ปรากฏว่างวดแรกเนี่ยอยู่ก็ถูกนะ
เลขท้ายสองตัวไปงวดที่สองแล้วก็ถูกไปอีกสองตัวนะครับ

งวดที่สี่ก็ถูกไปอีกงวดที่ห้าก็อยากถูก

ถูกไม่เคยหมดกูตายแล้ว

เพื่อนบ้านรู้ก็เลยบอกว่าอุ๊ยมาเอาบ้างดีกว่า

ยี่สิบสองกับ สองสองสามสามสี่สี่ เป็นเลขอะไรเลขอะไร

ช่วงหน้านะฮะอเล็กนะครับรับว่าสัมพันธ์ของคุณจอยเนี่ยนะฮะ

และที่สำคัญดาราที่เคยไปเป็นนักการเมืองกันตอนนี้โอเคแหละ
การเมืองอาจจะมือมีการเปลี่ยนแปลงนิดหน่อย
พวกดาราที่เคยไปเป็นนักการเมืองเขาทำอะไรกันเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมา

ถึง
สนุนโดยเอกลักษณ์ใหม่ในแบบ
ที่เป็นคุณ โอลี่คัมรี่ อาเล็กจอย อาเล็กจอยนะครับก็

อเล็กธิรเดชนะฮะเผยสัมพันธ์คู่จิ้นจอยรินีมีสะดุดบ้างนะครับ
เพราะว่าเหตุงานยุ่งทั้งคู่ไม่ว่างเจอกัน
ย้ำนะครับสถานะนะฮะกับมะปรางกันรัตกันรันเนี่ยนะฮะเป็นแค่เพื่อนกันจริงๆ
เรียกว่าตอนนี้ปิดตำนานคู่จิ้นสามปีเป็นที่เรียบร้อย
โดยมีการโยงนักแสดงสาวมะปลางไปด้วย
นะครับก็นักข่าวก็เลยไปสัมภาษณ์คุณณเดชน์คุณคุณอเล็กซ์ไม่ใช่ธีรเดชคุณอเล็กซ์ธีรเดช
ก็คุณอเล็กก็บอกมาว่าจริงแล้วไม่ได้เกิดอะไรขึ้น
เพียงแค่ห่างกันเพราะว่างานยุ่ง
เรื่องที่เขาโพสต์ว่าปล่อยมืออันนี้ก็เห็นแล้วนะครับ
ด้วยความที่เราเป็นคู่จิ้นกันคนก็คงจะจับตามองนะฮะ
เมื่อสถานะอะไรก็ตามแต่มันก็ต้องมีสะดุดบ้างนะครับ
แต่เชื่อว่ามันจะดีขึ้นเหมือนเดิมได้
ส่วนกับปลางเราเป็นเพื่อนกันมานานแล้ว

อย่าโยงเรื่องมือที่สามเลยเพราะว่าปลางเนี่ยไม่เกี่ยว
อยากให้ทุกคนเสพข่าวอย่างใช้วิจารณญาณนะครับ
รอฟังจากปากของพวกเราเองดีกว่านะครับ
ตอนนี้ก็เหมือนกับซาซากันไปเพราะว่าต่างคนต่างทำงานนะครับ

ฉลาดจำแม่นมากดีมากเออ

เดือนมกราคมนะวันที่ยี่สิบแปดนะ
มันดูเด็กขึ้น แบบว่าไป
เขาเรียกว่าฉลองสมรสกันเลยทีเดียวเฉียวนะคะ

ล่าสุดเพชรจ้าเนี่ยก็เพิ่งขอนิวเคลียร์ไป
เนี่ยนะก็จะมีเป็นแบบว่าเป็นแบบว่าเอลิสกันเลยไม่ว่าจะเป็นหญิงแย้มีเนม
ไอ้เนยแจมเนโกะนะจำ

เนยแจมเนโกช้ำ

ใครกันบ้างวะ โอ้พอหลังจากเพชรลาแล้วไม่รู้จากใครแล้วเนี่ย

อีกสิ่งหนึ่งที่คนถามกันว่าตอนนี้เมื่อวานคุณกบสุวนันเนี่ยเขาก็ออกงานเหมือนกัน
คนก็เลยถามว่าอ้าวกลับมาอย่างนี้แล้วสามีมีโอกาสจะกลับมาเล่นละครไหมคือคุณบลุ๊ก

คุณบลุ๊กณวันนี้ไปเป็นผู้จัดละครเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะ

สองท่านวันนี้ก็เรียกว่ากลับมาเป็นผู้จัดละครก็ลองลุ้นว่า

พี่บุ๊กเนี่ยเขาบอกเลยว่าเขาคงไม่แสดงอยู่เบื้องหน้า

แต่คุณกบเขาก็เริ่มกลับมามีซิตคงซิตคอมอะไรอย่างนี้นะ
แล้วบางคนไปไหนนักแสดงพระเอกเก่า

เสียมเดี๋ยวเขาก็จะตบปากอะไร
เคเอ้ารูพญานาคนะครับคุณพระดำถือมา
เอาหวยงวดนี้ เจ็ดสี่เจ็ดหกหกห้าสี่หนึ่ง
สาวตัวน้ำมัน หนึ่งเก้าศูนย์เก้าศูนย์ นะครับ
มะพร้าวสองหน่อนะฮะสอง สอง สาม สาม สี่ สี่ หก หกนะครับ
ก็อย่าไปซื้อที่ใต้ดินนะ

เดี๋ยวพี่จอมขวัญจะสัมภาษณ์เรื่องคดีฆ่าหันศพที่วันนั้นขึ้น
หน้าหนึ่งไทยรัฐความคืบหน้าเป็นยังไง
เดี๋ยวติดตามกันที่ถามตรงกับจอมขวัญวันนี้
พวกเราลากันไปก่อนหกโมงเช้าวันจันทร์มาเจอกันเนาะสวัสดีครับ